นี้เลยค่ะคุณดังพันกรจะบอกว่าคนนี้เป็นที่พูดถึงมากเลยก็ชื่ออัลบั้มพี่แก
สหัสกรพรพันธ์ศิวิไล ไทย ประเสริฐโอ้โหเป็นยัง ไงยาวมากเลยกลับมาเป็นฮือฮาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ไง ไทยประเสริฐ เออ
จนกลายเป็น Talk of the Town นะคะซึ่งนอกจากเรื่องเพลงที่พี่ดังพันกรให้ความสนใจแล้วนะ
เรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ดังเนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลย
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะพี่แกบอกว่าจะไม่ออกจากบ้านเด็ดขาดใส่หน้ากากอนามัยตลอด
แม้กระทั่งตอนกินข้าว จนคุณแม่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยดังจ๋าดัง แหมถอดหน้ากากบ้างก็ได้ลูก ฮะ เออ

ส่วนเรื่องกลับไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ

ดังบอกว่าตอนนี้โอ้ยพี่พับแพลนไว้ก่อนแล้วนะ
คงอีกยาวค่ะกว่าจะได้บินอีกครั้งนึง
เราต้องมีสติแล้วก็ระวังตัวอยู่ตลอดเวลา

คุณแม่ก็จะบอกว่าแม้แต่ตอนที่ลงมารับประทานอาหาร
ตอนเที่ยงคุณแม่ก็จะบอกไม่ต้องใส่บ้างก็ได้

แม่ก็จะให้มาเป็นแบบเป็นเหมือนกับกระดาษเปียกนะฮะ
สำหรับโคโรนาไวรัส ฆ่าเชื้อโดยเฉพาะ
ถ้าเรารู้จักรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ
ในการดำเนินการทำมาหา ทำมาหากิน นี่ไงไปสัมภาษณ์เขาที่ บ้านนะ คนสวนพี่ๆคนสวนพี่ๆดูแลบ้านใส่หน้ากากกันค่ะ อืมค่ะ